บรรยากาศยังคงอยู่ในความรู้สึกของเรา

โอ้โหค่ายนาดาวเขาส่งตัวท็อปมาเลยนะจ๊ะ

บรรยากาศเป็นยังไงอุ้ยหลายคนยิ้มกันแก้มแทบแตกเลยนะคะ
เพราะว่าน้องเนี่ยน่ารักแล้วก็โชว์ความสามารถแบบเต็มที่เลย
สตาร์ทปีหมูทองด้วยการไปร้องเพลงสร้างความสุข
ไอซ์พาริสเจเจแล้วก็คู่จิ้นสุดฮอตพีพีบิลกิ้นค่ะ

และก็ไม่ลืมเตือนวัยรุ่นไทยตั้งกาดป้องกันโควิดด้วยค่ะ
สิ่งที่
และไหนก็ได้เจอความหล่อระยะใกล้

จิ้นสายวายฮอตทะลุทะลวงโควิดกันไปเลย
ปีที่ผ่านมาเนี่ยวงการบันเทิงได้รับผลกระทบ
จากโรคระบาดนี้เต็มก็จริงแต่ว่าความฮอตของทั้งคู่
ก็ดันให้ซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอดังมากในโลกโซเชียลค่ะ
แล้วก็เพลงที่ทั้งคู่ร้องยอดวิวก็ฮิตติดลมบนเหมือนกันนะคะ
งานนี้ค่ะบอกเลยว่างานเนี่ยต่อคิวจ้างยาวกันเลย
รวมไปถึงปีนี้ที่ค่ายนาดาวเตรียมจะเสิร์ฟซีรีส์ภาคสองต่ออย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับเราถึงถึงมันจะมีอะไรที่ที่ไม่ดีบ้างอะไรเงี้ย
แต่สำหรับเราสองคนก็ถือว่ามีเรื่องดีๆเยอะมากมายเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ทั้งอย่างเรื่องซีรีส์ด้วยเรื่องคอนเสิร์ตหรือเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย
ก็รู้สึกว่าเป็นเป็นโอกาสชีวิตใหม่ๆเป็นเป็นประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆมากๆเลยเหมือนกันที่ได้มาลองทำอะไรที่ไม่ได้เคยทำมา
เราก็อาจจะไม่ได้คาดหวังเหมือนเหมือนเป็นเป็นอะไรที่แบบอะไรขนาดนั้นอะไร
แต่ว่าเหมือนว่าเราก็ทำให้ดีที่สุดครับผม
เหมือนเราเราก็อยากจะให้ซีรีส์ของเราเนี่ยให้ทุกแบบทำให้ทุกคนชอบอย่างเงี้ยครับอืม